เป็นอดีตว่าที่ผู้สมัครสอสอด้วยนะคะเหตุการณ์
นี้จริงๆเกิดตั้งแต่ สิบห้า สิงหาที่ผ่านมา แล้วเข้ามาครับ
อุกอาจจริงๆ ใช่ค่ะทีนี้ค่ะมันมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
เพราะว่าสามารถจับกลุ่มตัวมือปืนคนยิงกับคนที่เป็นคนจ้างวานได้
จับได้สองจังหวัดนะคะคนจ้างวานเนี่ยจับได้ที่แพร่
ส่วนมือปืนจับได้ที่ปั๊มในกรุงเทพ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ตอนที่จับคนจ้างวานที่แพร่ได้ก่อนค่ะ
ชูมือออกมา ชูมือมา ดับเครื่อง ดับเครื่อง
นอนลง นอนลง นอนนอนนอน นอนนอนเอา

อันนี้นะฮะเป็นการจับกลุ่มซึ่งคาดว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนจ้างวานฆ่า
เนี่ยนายนิติพลฉ่ำชื่นอายุห้าสิบเจ็ดปีเนี่ยนะคะ

ยิงนายมานพหรือว่าเป็นทนายมานพเนี่ยนะคะทนายคนดังที่ระยองเนี่ย
ซึ่งนายนิติพลโดนจับเมื่อวาน
ตอนที่เขากำลังขับรถในจังหวัดแพร่นี่แหละค่ะ
ทีนี้พอตำรวจเข้าไปจับกลุ่มตัวล็อกใส่กุญแจมือเสร็จแล้วนะนะ
ก็ส่งตัวมามาที่กองปราบ
แล้วก็มีข้อมูลว่า จริงๆแล้วนายนิติพลครับ

ว่าโอ้โหใครเป็นคนจ้างสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร
ค่ะต้องไป ขยายผลอันนี้ ที่ กรุงเทพค่ะส่วนอันนี้อีก คนหนึ่ง
อีกคนนึงก็คือมือปืนนายปิตินิชรัตน์

คุณผู้ชมดูจังหวะตอนที่เข้าไปในปั๊ม
แล้วก็ไปจับกลุ่มมือปืนอะเดี๋ยวดูตอนนี้หน่อยค่ะ

ตำรวจตำรวจ ตำรวจ
ตำรวจ
ใช่ไหม โอเคนะ
ที่จะมาถึงบุกจับกลุ่มเนี่ยนะเราจะเห็นการทำงานของตำรวจตั้งแต่อยู่ในรถอะ
เห็นสิ่งที่ตำรวจคุยกันเพราะว่าการนำกำลังเข้าจับกลุ่ม
ครั้งนี้มีพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะคืออยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็เป็นคนนำกำลังเข้าจับกลุ่ม
เห็นตำรวจคุยกันเลยเอาดิเอาดิเอาเลย
มองเห็นเลยว่ารถคันนี้จอดอยู่ที่ปั๊ม
แล้วเห็นตั้งแต่จังหวะที่ตำรวจขับมาที่ถนน
แล้วเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่ทุกคนไปกรูล้อมกันอยู่

เอาตัวนายปิติลงมาแบบนี้นะคะ

เพราะจริงตำรวจเนี่ยขับตามมาตั้งแต่อุ้ย
ตั้งแต่ที่สองคนนี้คือผู้ชายเสื้อขาวคนนี้กับอีกคนนึง
เขาซื้อของอยู่แล้วก็ขึ้นรถกัน
แล้วก็ขับมาเติมน้ำมันที่ปั๊ม
ตำรวจดักทางออกเลย
แล้วก็ตำรวจก็ถือปืนมาจับกลุ่มเลยนะฮะ
ซึ่งพอจับกลุ่มตัวได้เนี่ยก็นำตัวนายปิติเนี่ยไปค้นห้องพักที่เขากบดาน
เอาตัวไปคุมจุดที่เอาเสื้อเอากางเกงเอารองเท้าที่ใช้วันก่อเหตุ

ถามปิตินี่แหละถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุ
แต่ว่านายปิติเขาก็ไม่ได้ตอบคำถามค่ะ
แต่จากที่ตำรวจได้สอบนายปิติเขาก็รับสารภาพนะ
ว่าเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวนายปิติเองแล้วก็นายนิติพล
ที่เป็นคนจ้าง เนี่ยนะ ไปสำรวจ พื้นที่มาแล้วรอบหนึ่งเอาที่ไปชี้เสื้อที่ที่ที่ใช้วันนั้นอะ

แต่ทีนี้เราก็ถามแหละว่าใครคือคนจ้างวาน
ตัวนายปิติเองเขาก็บอกว่าเขารับงานมาอีกทอดหนึ่ง
รับงานมาจากนิติพลดังนั้นเนี่ย
เขาไม่รู้จักเลยกับทนายคนดัง
เขามีหน้าที่แค่ไปปฏิบัติหน้าที่ก็คือไปยิงนั่นแหละ ครับ
ผู้ก่อ เหตุ เนี่ยมีไม่ต่ำกว่าสองคน เบอร์ เมืองแล้วก็เบอร์ม
แล้วก็มีการวางแผนเพราะว่ามีการสะกดรอยตามทนายคนดังมาเนี่ย

ก่อนวันก่อเหตุเนี่ยตัวนายปิติที่เป็นมือปืนเนี่ยนะคะ
ได้ไปที่ระยองไปล่วงหน้าสองวัน
ไปดูลาดเหลาไปดูเส้นทางต่าง
แล้วคนที่จ้างนายปิติก็คือนายนิติพล

ทีนี้ พอขับรถไปส่งแล้วก็มาลงมือก่อเหตุ
ช่วงค่ำของวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา

ทีนี้ตัวนายปิติเขาก็ยืนยันนะ
ว่าเขาไม่รู้จักกับทางคนตายมาก่อน
ส่วนนายนิติพลบอกว่ารู้จักกับนายมานพทนายมานพ

ทีนี้พอผมรับงานมาผมก็มาจ้างปิติอีกทีนึง
ว่าปิติไปยิงทนายมานพให้หน่อยให้ตังค์แปดหมื่นครับ
ซึ่งทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ทั้งสองคนที่ถูกจับได้เนี่ยไม่ได้จับแพ้นะจับตัวจริงได้แน่นอน
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะที่กองปราบเนี่ยมีการคุมตัว นายปิติมาสอบสวนเพิ่มเติม
ก็พยายามถามนะถามเกี่ยวกับผู้จ้างวาน

ขอขอถามนิดนึงค่ะว่าไอ้ที่ที่พี่ทำเนี่ยค่ะเขาได้พูดหรือว่าจ้างวานหรือว่า แล้วแล้วเงินแปดหมื่นบาทนี่พี่เอาไปทำอะไรไหมคะ เนี่ย
คุณผู้ชมคะ ไม่ได้ตอบ อะไรครับยังไม่เปิดปากนะ

ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้ตำรวจก็จะคุมตัวนายปิติไปทำแผน
ที่จุดที่เกิดเหตุคือมันเกิดเหตุที่ระยองที่ปั๊มที่ระยองใช่ไหมคะ
ก็จะนำตัวออกจากกองปราบเนี่ยช่วงช่วงเที่ยงช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับ
น่าจะถึงระยองประมาณบ่ายสาม
อันนี้ยังไม่แน่ชัดนะว่าพอเอาตัวปิติมาแล้ว
แล้วคนที่จ้างปิติอย่างนายนิติพลเนี่ยจะเอาตัวนายนิติพลไปด้วยหรือเปล่า นะคะ อืมนะฮะ
ก็เท่ากับตอนนี้จับมือยิงได้จับคนจ้างต่อได้
ส่วนคนจ้างวานตัวจริงแล้วก็ปมสาเหตุยังต้องคลี่คลายอยู่นะครับ